ที่นี่แปลกที่วัดบุงฝางสามัคคีธรรมจังหวัดอุทัยธานีแปลกยังไง
เขานำฝาโลงอืมฝาโลงโรงศพอะเออ
เอามาทำอะไรเอามาทำบางสิ่งบางอย่างที่แปลกหูแปลกตาครับ
ไปกันก่อนวัดบุงฝางสามัคคีธรรมเห็นป้ายไหม อ่าชัดเจน
แต่น่าจะเป็นวัดเก่าแก่แล้วเนาะ ใช่ไหม
คุณผู้ชมที่นี่มีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องดูกัน
เมื่อเข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเจอกับพระ
ในวัดต้องมีพระสิใช่กำลังสวดเลยสวดเลย
แล้วคุณเห็นด้านหลังนั้นไหมเป็นลวดลายนั่นน่ะเออ
อะถ้าสังเกตดีๆคุณจะเห็นนะ ดู กันไป เห็น ค่ะ
เขาบอกว่ามีการนำฝาโลงมาประดับตกแต่งที่นั่งเวทีอาสนสงฆ์หรือที่สวดมนต์ประจำวัด
มองไปให้ผ่านพระท่านแล้วคุณจะเห็น
เป็นลวดลายอย่างนี้เลย ข้างหลังนั่นคือฝาโลงเก่าเหรอคะ?
สวยไหมล่ะ ถามว่าสวยไหม ถ้าถามว่าสวยไหมมันก็สวย
ไม่เถียงเรื่องนั้น นั่นไง แต่ถ้าถามว่าร้อนไหมก็นิดนึง
ต้องไปถามทางพระท่านว่ายังไง
มีไอเดียยังไงกันบ้าง พระอาจารย์คมสรรเตชะปุญโญ ค่ะ คือ เรา
หน้าที่พักสงฆ์วัดบุงฝางสามัคคีธรรม
ท่านเล่าว่าทางวัดมีการบูรณะขึ้นมาใหม่
แล้วก็ไปเจอโรงเก่าแก่กว่าสี่สิบปีอยู่ใต้ถุนวัดพอดีไง
แต่จะเก็บเอาไว้เดี๋ยวมันก็เก่าแก่ อืมมันก็มีประโยชน์อะไรทำไง
แกะโลงทิ้งเอาออกมาเป็นชิ้นชิ้น แล้วมาแปะเลย ค่ะ
มาแปะด้านหลังเวทีอาศนสงฆ์ตรงนี้
โอ้ ก็ดีก็สวย

มองในแง่มุมของศิลปะสถาปัตยกรรมก็งดงาม
ท้อนแฝงแนวคิดคติธรรมไปด้วยก็ได้
เกิดแก่เจ็บตาย

แต่ก็ยังไม่อยากรีบตายตอนนี้นะ
คุณผู้ชมฮะพอเอามาติดไว้แบบนี้

เพราะว่าทำให้ตรงนี้ดูแบบว่ามีอะไรขึ้นมา
ดูเป็นสีทองสวยงามลวดลายก็ดี
ทางวัดเนี่ยเขาก็โอเคโอเคอยู่แล้วไอเดียวัด

เออก็อย่างว่าแหละนะคนเราบางทีก็อย่าไปคิดอะไร

อย่างผมเนี่ยนะดูดงดูหนังเยอะไงเห็นลงเห็นโลงอะไรอย่างนี้
ถ้ามีอยู่โผล่ขึ้นมาตกอกตกใจ ไม่ต้องกลัวถ้าไม่เห็นโลงศพแปลว่า ไปผิดศาลาใช่ไหมล่ะเราจะไปให้ถูกศาลาได้ยังไงในเมื่อเราไปไม่เจอโลงศพถูกป่ะพอดีไปตั้งไว้ข้างศาลา